เป็นคดีที่ผู้เป็นแม่ของเด็กหญิงวัยแปดขวบ
ขออภัยผู้เป็นยายของเด็กหญิงวัยแปดขวบ

แจ้งความไว้ว่ามีตาเท่าข้างบ้านวัยเจ็ดสิบเอ็ดปีเนี่ย
ล่อลวงหลานของเธอแล้วไปข่มขืน
โดยบอกเด็กว่าเดี๋ยวให้ยี่สิบนะ
ตะล่อมเด็กเข้าไปที่บ้านพาเข้าบ้าน
ขอจับขอจูบปากขอข่มขืน เจ็ดสิบเอ็ด ปี ตาเฒ่าอายุเท่าไหร่นะคะ เด็กอายุเท่าไหร่นะคะ
ขวบฮะแต่ก็ต้องบอกว่า
ชายสูงวัยวัยเจ็ดสิบเอ็ดปีนี้ตำรวจตามตัวมาได้
เขาปฏิเสธนะเขาบอกไอ้ที่ให้ยี่สิบบาทเด็กไป
เพราะเอ็นดู ส่วนตาเองก็มีโรคเยอะแยะอายุก็มากแล้ว ให้ไปซื้อขนมขนม

เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นเนื่องจากยายของเด็ก
ได้พาเด็กวัยแปดขวบเข้าร้องทุกข์กับ
ศูนย์รับเรื่องร้องทุกข์สำนักงานยุติธรรมจังหวัดกาลสิน
โดยบอกว่าหลานสาวแปดขวบถูกชายอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีในหมู่บ้านเดียวกัน
หลอกเรียกให้ไปเอาเงินซื้อขนม
แต่กลับพาเข้าบ้านจูบปากเด็กจับแก้ผ้าบังคับ
ขอจับอวัยวะเพศแล้วก็ข่มขืนเด็ก
โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา
หลังเกิดเหตุได้เข้าแจ้งความกับสพเมืองกรสิน
แต่เกรงว่าจะไม่รับความเป็นธรรม
เนื่องจากผู้ก่อเหตุเป็นคนมีฐานะดีแล้วก็มีญาติเป็นตำรวจด้วย
ทีนี้ก็เลยมาร้องทุกข์กับศูนย์รับเรื่องร้องเรียน
ของสำนักงานยุติธรรมจังหวัดนะครับ
โดยยายของเด็กหญิงวัยแปดขวบบอกว่าหลานแปดขวบ
อาศัยอยู่กับเธอสองคนเนื่องจากพ่อแม่แยกทางกัน
ส่วนแม่ซึ่งเป็นลูกสาวของเธอก็มีแฟนใหม่ไปอยู่หมู่บ้านใกล้กัน
ก็มาเยี่ยมลูกเป็นประจำช่วง สามสี่ วันที่ผ่านมาหลานเนี่ยบอกว่าปวดท้องปวดท้องทีแรกก็คิดว่า
เสียหรือว่าเป็นโรคกระเพาะปกติ แต่ระยะหลังสังเกตเห็นความผิดปกติมากขึ้นจากเด็กที่ร่าเริงกลายเป็นเด็กซึมเศร้า และเด็กก็บอกว่าเจ็บอวัยวะเพศ

หลานบอกว่านี่แหละฮะวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคม
คุณตาเจ็ดสิบเอ็ดปีคนในหมู่บ้านเรียกให้ไปหา
บอกมาเอาเงินยี่สิบบาทมาเอาไปซื้อขนม
ด้วยความไร้เดียงสาของหลานก็ไปหาตา
พอตาคนนั้นพาหลานเข้าไปในห้อง

ถอดเสื้อผ้าบังคับขอจับอวัยวเพศ

โดยเด็กได้ร้องไห้เสียงดังแล้วก็วิ่งออกมาครับ

ส่งตัวเด็กไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
ก็รอผลจากแพทย์อยู่
ส่วนทางคุณยายเนี่ยก็บอกว่าเนี่ย
คนที่ทำคือตาวัยเจ็ดสิบเอ็ดปี

ทีนี้ครับตำรวจเชิญตัวคุณตาวัยเจ็ดสิบเอ็ดปี
ผู้ถูกกล่าวหามาสอบปากคำเมื่อวานนี้แล้วนะ
และรับทราบข้อกล่าวหาด้วยนะครับ

เขายืนกรานปฏิเสธข้อหาทั้งหมด
โดยบอกว่าไม่ได้เป็นคนก่อเหตุ

พร้อมที่จะต่อสู้คดีนะครับพร้อมจริงจะต่อสู้คดีนะครับ
แล้ว บ้านของตา อยู่ห่างจากบ้านของผู้เสียหายไป
แค่ห้าร้อยเมตรเท่านั้นเอง
แต่ตาบอกว่าโอ้โหตอนนั้นนะตาไม่ได้หลอกลวงเลย

ส่วนภรรยาก็ไปเลี้ยงหลานให้กับลูกที่ทำงานอยู่ในกรุงเทพ
ตัวตาเองก็มีโรคประจำตัวโอ้ยเบาหวาน
ทานยาเป็นประจำเนื่องจากอายุมาก
แล้วก็ในวันดังกล่าวคือ สิบเจ็ด กรกฎาคม
จำได้ว่าช่วงสักประมาณสี่โมงเย็นเนี่ย
ตากำลังทำกับข้าวอยู่ด้านล่างของบ้าน
เด็กเดินเข้ามาเล่นในบริเวณบ้านของตาเอง

ตาก็เลยให้ไปยี่สิบบาทเพราะเอ็นดูเหมือนลูกเหมือนหลานจริง

แล้วก็ลวงเด็กเข้ามาในบ้านเพื่ออนาจารย์หรือข่มขืนตามที่ถูกกล่าวหา
เพราะอายุมากแล้วคงไม่มีกำลัง

ตาเองก็หมดสมรรถภาพทางเพศมาหลายปีแล้ว

ทางตำรวจเองก็ได้แจ้งข้อกล่าวหาไว้ก่อน สาม ข้อหา
คือข่มขืนกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบสามปี
พาเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเพื่อการอนาจารย์
แล้วก็พรากเด็กไปจากบีดามันดาหรือผู้ปกครอง
แล้วก็ต้องมีการประสานทีมสหวิชาชีพ
เพื่อไปสอบปากคำเด็กและผู้เกี่ยวข้อง
เพิ่มเติมอย่างละเอียดต่อไปด้วยนะครับ

ก็เข้ามาแจ้งความเพิ่มเติมในข้อหากระทำอาณาจารย์

แม้คุณตาคนนี้จะปฏิเสธไม่ได้กระทำ

หลานยืนยันเหมือนเดิมว่าถูกฉุดถูก

คงต้องอาศัยสหวิชาชีพพูดคุยกับเด็กอีกทีนะคะ